คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่ข่าวนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
วันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะเราได้นำเสนอคุณภรรยาสายเปย์ไป
พี่เป๊กกี้ศรีธัญญาล่าสุดเราเจอตัวคุณผู้ชมค่ะ
พี่เป๊กกี้เนี่ยก็เลยขอมาอัปเดตถึงโมเมนต์อันนั้นให้เราได้ฟังนิดนึงก็แล้วกัน

งานนี้ค่ะพี่เป๊กกี้เปิดใจกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ยอมรับค่ะเป็นภรรยาสายเปย์ไปแล้วเพราะว่าเธอจัดหนักจัดเต็ม
ของขวัญวันเกิดให้ย้อนหลังเป็นจำนวนเงินหนึ่งล้านบาท

ซึ่งต้องย้อนหลังนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าในช่วงวันเกิดคุณถากูลหรือว่าคุณหนวด
เนี่ยคนนี้คนนี้คนนี้ตอนนั้นค่ะพี่เป๊กกี้เดินทางไปทัวร์คอนเสิร์ตที่ประเทศนอเวย์ค่ะ
แล้วก็หลังจากกลับมาจากต่างประเทศค่ะก็ทำเซอร์ไพรส์แบบน่ารักน่ารักให้กับคุณสามีคุณถากูล

เชื่อว่านะหลายคนเนี่ยอิจฉาตาร้อนกันอย่างแน่นอน
รวมถึงดิฉันเองก็อิจฉาเหมือนกันแม่
อยากจะมีคนแบบว่ามาเปย์มันนี่มันนี่แบบนี้บ้าง
เออซึ่งวินาทีทางที่คุณสามีเนี่ยก็ได้เห็นพี่เป๊กกี้เนี่ย
บอกว่าคุณสามีก็ยิ้มหวานค่ะตามสไตล์เขา
คือคุณสามีเขาเป็นคนพูดน้อยเนาะเออนะคะเออนะ
พูดน้อยแต่ว่าทำเยอะนะดูแลพี่เป๊กกี้ตลอดเลย
พร้อมบอกว่าถ้าอยากได้อะไรก็เอาเงินที่ภรรยาให้ไปซื้อซะนะ
แต่ก็มีกระแสเข้ามาเหมือนกันทำแบบนี้พี่เป๊กกี้

เป๊กกี้บอกว่าเอ้าก็แล้วแต่คนจะมองเลย
พี่ยังไม่ค่อยติดเท่าไหร่แล้วแต่จะมอง
เพราะเนี่ยเป็นโมเมนต์ความสุขของคนในครอบครัว
ที่สำคัญเงินนี้พี่ถาเขาสมควร
สมมงที่จะได้รับจ้ะ ณตอนที่เป็นวันเกิดคุณถาเราอยู่ที่นอร์เวย์
แล้วกำลังมีคอนเสิร์ตร้องเพลงแล้วก็แฟนคลับเขาก็เอาเค้กแบบว่ามา
เซอร์ไพรส์แล้วก็เป่าเค้กกันอะไรอย่างนี้
แฟนคลับด้านล่างเขาก็ถามว่าวันเกิดพี่ถาให้อะไรให้อะไร
ให้อะไรขิงกันไปขิงกันมานี่ก็เลยตะโกนลงไปว่า
ไม่ต้องกังวลหรอกค่ะฉันให้สามีฉันหนึ่งล้านบาทนะคะ
ฉันให้สามีฉันหนึ่งล้านบาทนะคะคือเขาได้ยินตั้งแต่อยู่ที่นู่นแล้ว
ว่าเราจะให้เขาหนึ่งล้านใช่ป่ะคะแต่เขาคงพี่เป๊กว่าเขาคงลืมแล้วแหละ
เพราะว่าพี่ถาจริงเป็นมนุษย์ไม่ได้ใส่ใจเรื่องเงินหรืออะไรอยู่แล้ว
แต่ว่าพอเขาเห็นวางเงินไว้บนเตียงเขาก็มีแบบยิ้มอ่อนยิ้มหวานของเขา
ใช่แล้วก็เลยบอกเขาว่าอยากได้เอาไปซื้ออะไรก็คุณก็เอาไปซื้อ
แต่พี่ถาเขาเป็นคนใช้เงินเป็นอยู่แล้วค่ะมัธยัติอยู่แล้ว
ไม่ติดเลยว่าเวอร์ก็ได้ไม่ติดเพราะว่าอะไรป่ะคะ
เป๊กว่าคุณถาเขาก็ต้องเป๊กนะอยากเชิดชูแล้วเป๊กก็อยากเวลาเราทำอะไรดีกับคนในครอบครัว
กว่ามันเป็นโมเมนต์ที่น่ารักส่วนคนอื่นจะมองว่ามันรู้สึกยังไง

ใช่แหละเขากำลัง จริง
พื้นฐานคือเขาทำอะไรเขาก็ไม่ได้เดือดร้อนตัวเองและผู้อื่นอะไรอย่างนี้

วันนี้มีกินมีใช้สบายแล้วก็ให้กำลังใจกันไปทุกเทศกาลเลยนะคะ